ช่วงนี้เราไปติดตามการวิเคราะห์การลงทุนรวมทั้งสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ
วันนี้พบกับคุณธนรัฐอิสระกุลครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและคุณสินทนันบุญยอดนะครับ

แต่ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อช่วงเช้านะครับ
แต่ช่วงบ่ายนี่ก็ปรับตัวลดลงนะครับในช่วงบ่ายนะครับเมื่อวานนี้นี่นักลงทุนที่ซื้อสุทธิเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับซื้อไปเจ็ดร้อยสองล้านนะครับคนที่ขายสุทธิก็คือนักลงทุนสถาบัน
นะครับแล้วก็ prop trade นะนะครับสถาบันนี้ขายไป สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับ prop trade ขายไป สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้าน นะครับก็เมื่อวานนี้จริงๆนี่กลุ่มที่ค่อนข้างน่าจับตาในตลาดหุ้นไทยครับ
ก็คือกลุ่มสายการบิน เขียงยกแผงเกิดอะไรขึ้นครับพี่เอก เขียวยกแผง
ก็ทำให้ในแง่ของหุ้นกลุ่มสายการบินคึกคักนะครับเพราะว่าสามารถจะเพิ่มแล้วก็ขยายสายการบินได้มากขึ้นครับ
นะครับก็คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครติดตามข่าวนะครับในกลุ่มสายการบินเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะยกทงแดงขึ้นมาก็ไม่สามารถบินในบางประเทศได้
ต้องฮะ นะครับตอนนี้ปลดแล้วมันก็ต้องบินได้มากขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นสายการบินก็ ตอบรับทันทีนะ นะครับนำมาโดยการบินไทยใช่ไหมพี่ นะครับแอร์เอเชีย เมื่อวานนี้มาหมดเลยนะ ใช่ ใช่ครับ เอ โอ ที

ก็นั่นเป็นปัจจัยที่หนุนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้

ช่วงนี้ต่างประเทศมีอะไรไหมครับพี่เอก
ต่างประเทศไม่ค่อยมีอะไรนะ อ่า

นอกจากมีข่าวทางเกาหลีเหนือมาอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ

กันนะครับก็รู้สึกว่าตลาดหุ้นต่างประเทศ

ยังถืออยู่เนี่ยผมเชื่อว่าผลตอบแทนค่อนข้าง
ข้างดีทีเดียวในปีนี้ นะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่เอกตอนนี้ ดีมากนะใช่ ครับปีนี้น่าจะขึ้นมาประมาณสักเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ครับแต่ก็ยังน้อยนะเมื่อ เทียบกับตลาดหุ้นเพื่อนบ้าน สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแน่นอน อืม

เพราะว่าตอนนี้มาเก็ตแคปของตลาดหุ้นไทยหรือมูลค่าทั้งหมดนะครับ
หลายคนบอกว่าร้อนหนาวจะลงทุนดีไหม
นะครับตอนนี้กลุ่มไหนที่น่าสนใจบ้าง
กลุ่มสื่อนะครับอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อน
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย

ถ้าเกิดคุณเดินไปตามถนนผมเชื่อว่าต้องเจอ

สี่แยกถ้าเกิดใครรถติดอยู่นะตอนนี้

นั่นก็คือบริษัทหนึ่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเรา

นะฮะก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมสื่อกลางแจ้ง

นะครับก็จะมีทางสื่อภาพยนตร์ นะครับ อืม
ทางด้านของสื่อทางด้านทีวีดิจิตอล นะฮะอ่า
ก็มีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันในแง่ของสื่อเนี่ยแหละฮะ

นะครับมีอย่างทีวีใช่ไหม

ทีวีก็จะมีช่องวันช่องวันก็จะเป็นทางแกรมมี่
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นภาพรวมผมว่าธุรกิจของกลุ่มสื่อเนี่ย

แล้วก็มีแตกแขนงหลายอย่างนะ ครับนี้เรามีคัดป่ะ แตกแขนงหลายอย่างหลายรูปแบบ นะครับ

ใช่ ลองคัดพี่เอกคัดมาสักหน่อยว่ากลุ่มไหนค่อนตัวไหนค่อนข้างดู ครับ ได้ครับเมื่อกี้
ยกตัวอย่างไปนะครับก็มีถือว่ามีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมในกลุ่มสื่อเนี่ยนะฮะ
เรามีคัดมาจริงๆนะครับ เราชอบทั้งหมด สี่ หุ้นด้วยกัน สี่ตัวด้วยกันนะครับครับผม
ทีวีเนี่ยนะครับเรามองว่าผลประกอบการน่าจะดีนะครับ

ตอนนี้เราเพิ่งมีการทำเขาเรียกไงทำรถโชว์ใช่ไหม

บอสใหญ่เลย ใช่ เฮีย ฮอมา ครับ ครับบอสใหญ่เลยเฮีย ฮอ มานั่งคุยกันให้กับ นักลงทุนนะครับ

เดี๋ยวนะ เดิมเคยทำค่ายเพลง ใช่

ธุรกิจเขาเริ่มปรับเปลี่ยนไป เรื่อย ปรับ เปลี่ยนใช่
นะครับก็โดยทิศทางของกำไรค่อนข้างดูดี ค่อนข้างดูดีนะ

ก็ทำให้ในแง่ของตัวอัตราค่าโฆษณาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น

เพราะว่าถ้าดูจากในแง่ของรายการใหม่
ถือว่าดีมากเลยฮะ โอ้ถ้าเกิด Workpoint นี่ก็จะทุกคนต้องรู้จักนะหม่ำเท่งโหน่งใช่ไหม นะครับ ใช่

ก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยเรายังมองว่ายังมี upside
นะครับสำหรับราคาเหมาะสมทางพื้นฐานเนี่ยเรามองไว้ที่ เก้าสิบเก้า บาท อืม

ถัดไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของทางสื่อภาพยนตร์ละ นะครับอืม
เป็นช่วงนี้ช่วงปลายปีเนี่ยเขาบอกเป็นช่วงหน้าหนัง นะครับ ครับผม

ปลายปีนี้คนจะดูหนังกันเยอะ ใช่ใช่

ครับ ในช่วงปลายปีก็ได้ทำให้ในแง่ของการขายตั๋ว ชมภาพยนตร์เนี่ยเพิ่มขึ้นครับ
เดี๋ยว นี้ตั๋วภาพยนตร์ก็ค่อนข้างราคาแพงเหมือนกันนะเพราะ ฉะนั้นก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกันนะ ในช่วงปลายปี นะครับอะอีกตัวหนึ่งครับพี่เอก ก็จะมีแพลน B ด้วยใช่ ไห มพี่ นะครับอย่างตัวแพลน B นี่ก็จะเป็นสื่อกลางแจ้ง นะครับตามสี่แยกไฟแดงเนี่ยตาม ทางด่วนจะเจอเยอะ ใช่ นะครับตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับพี่เอกนะครับใช่ ใช่ครับ ถูก ต้องฮะนะครับ นะฮะก็แพนB ใช่ ใช่ครับ อืม ตามห้างสรรพสินค้านะ ก็มีครับใช่ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เรา
ให้โตดีเช่นกันครับ อ่านะครับแต่

ล้านหุ้นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับก็คือทำออกมานะที่ราคาอยู่ประมาณ
นะครับก็น่าจับตานะครับว่าอนาคตของกลุ่มสื่อเนี่ย
จะไม่ว่าจะเป็นสื่อกลางแจ้งสื่อทีวี นะครับหรือสื่อดิจิทัล ครับ
จะอนาคตสดใสเหมือนกัน
สรุปเนี่ยเราน่าจะเห็นเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยเริ่มฟื้นตัว
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป
ก็ทำให้หุ้น สี่ ตัวที่เราบอกมาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้ครับ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นในสไลด์ถัดไปสรุปมาให้ดูเลยครับ อ่าใช่
ว่ากลุ่มสื่อนี่มีตัวไหนบ้างและตัวไหนน่าสนใจบ้าง ครับนะฮะเนี่ย

แล้วก็ดูในแง่ผลตอบแทนต้นปีมาเนี่ยถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาได้พอประมาณนะนะครับ
แต่ว่ายังมองว่าในแง่ของการปรับตัวขึ้นเนี่ยมีโอกาสการขึ้นได้ต่อครับ

เป้าหมายนะครับราคาเหมาะสมตามพื้นฐานอยู่ที่ราคา สามสิบแปด บาท

ราคาเหมาะสมนะฮะ ยี่สิบสาม บาท

จะเห็นภาพนะครับว่ากลุ่มสื่อเนี่ยผมเชื่อว่าใกล้ชิดกับชีวิตทุกคนนะ

มองไปทางไหนก็เจอนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าเกิดอยากลงทุนในกลุ่มสื่อที่เราต้องเห็นผ่านตาทุกวันเนี่ย
หรือที่เราเคยเห็นอยู่เนี่ยนะครับอยากเริ่มต้นลงทุนเนี่ยต้องทำยังไงได้บ้างเนาะ

แล้วก็คัดเลือกเป็นตัวขึ้นมานะครับ

นะครับจะได้เห็นภาพว่าเมื่อไหร่ควรซื้อเมื่อไหร่ควรถือเมื่อไหร่ควรขายแล้ว

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ